แม้ว่าปัจจุบันนะครับหลายประเทศที่นิยมกินเนื้อสุนัขนั้น
จะมีแนวโน้มความนิยมลดลงนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีการบริโภคกันอยู่นะครับ
และด้วยวิธีชำแหละที่มีทั้งความโหดร้ายแล้วก็ไม่มีสุขอนามัย
ทำให้ในกัมพูชากำลังมีหลายหน่วยงานเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการที่ชัดเจน
เกี่ยวกับการขายเนื้อสุนัขเป็นอาหาร ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือร้านอาหารกลางกรุงพนมเป็นเมืองหลวงของกัมพูชา
หน้าร้านมีเตาปิ้งพร้อมเนื้อย่างรูปลักษณ์แปลกตาไม่ค่อยเหมือนเนื้อหมูหรือเนื้อไก่
หรือแม้กระทั่งเนื้อวัวที่คนส่วนใหญ่นิยมกินกันเป็นปกติ
เพราะนี่คือเนื้อสุนัขที่ย่างรอไว้หน้าร้าน รอลูกค้าสั่งเพื่อนำไปประกอบเป็นอาหาร
ซึ่งทางร้านสามารถเสิร์ฟเป็นเนื้อย่าง หรือจะทำเป็นแกงเนื้อสุนัขก็สามารถสั่งได้
คนท้องถิ่นส่วนใหญ่กินเนื้อสุนัขเพราะมองว่ามันมีรสชาติอร่อย
และเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ
ลูกค้าคนนี้บอกว่าเนื้อสุนัขมีรสชาติอร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
เพราะเนื้อสุนัขจะดีต่อระบบเลือดและทำให้สุขภาพของเราโดยรวมดีขึ้น
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะหลังที่มีการรณรงค์ที่ชี้ให้เห็นว่า
เนื้อสุนัขที่วางขายตามตลาดอาจมีเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือโรคอื่นๆแฝงอยู่
ขณะเดียวกันกระบวนการชำแหละเนื้อสุนัขก็ไม่สะอาดจนถึงขั้นที่หลายคนรับไม่ได้
เผยแพร่ออกมาจากในโรงชำแหละเนื้อสุนัขแห่งหนึ่ง
แสดงให้เห็นสุนัขในสภาพผอมโซส่วนใหญ่ถูกขโมยมา
ถูกขังรวมกับสุนัขตัวอื่นในกรงเล็กก่อนที่พวกมันจะถูกฆ่าอย่างทารุณ
ด้วยการจับใส่กรงถ่วงน้ำจนตาย
เล่าถึงความหดร้ายและไร้สุขอนามัยภายในโรงเชือด
โดยเฉพาะน้ำซึ่งใช้ถ่วงสุนัขให้ตายมาตัวแล้วตัวเล่า
โรงเชือดไม่เคยเปลี่ยนน้ำใหม่
แม้การกินเนื้อสุนัขจะไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายในกัมพูชา
แต่ปัจจุบันความนิยมการบริโภคเนื้อสุนัขกำลังลดลง
โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่
ถึงอย่างนั้นความโหดร้ายกับสุนัขที่นำมาเป็นอาหาร
ก็ยังเป็นประเด็นที่หลายองค์กรกำลังทำงานอย่างหนัก
โดยเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาออกมาตรการป้องกัน
ไม่ให้การชำแหละเนื้อสุนัขแบบไม่มีสุขอนามัยเกิดขึ้น
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน